คุณผู้ชมดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเหตุการณ์พ่อเลี้ยงอดรนทนไม่ไหว
ฟันคอลูกเลี้ยงจนคอเนี่ยเกือบขาดเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
แล้วพ่อเลี้ยงไม่ได้หนีไปไหนมอบตัวกับตำรวจด้วยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเมื่อสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาที่นครศรีธรรมราช
เกิดขึ้นในที่บ้านเลยนะคะลักษณะบ้านที่คุณผู้ชมเห็นเหมือนเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
แล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จดีอะค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ย
เจอศพของนายเสกสรรทองแก้วอายุยี่สิบเก้าปี
สภาพนอนคว่ำหน้านุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวไม่ได้สวมเสื้อ
แล้วก็ตามเนื้อตามตัวเนี่ยนะคะมีรอยสักเต็มตัวส่วนบาดแผลเนี่ย
ก็มีบาดแผลชะกันเลยค่ะโดนฟันเข้าที่บริเวณลำคอด้านหลังหนึ่งแผล
แผลเนี่ยลึกประมาณ สามถึงสี่ เซนแล้วก็เป็นแผลยาวประมาณสิบกว่าเซนนะคะ
เลือดนองพื้นไปหมดเลยแล้วแถวแถวนั้นเนี่ย
ก็เจอเป็นมีดพระเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะทีนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คือนายสวัยทองแก้วอายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง
ไม่ได้หนีไปไหนค่ะรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่บ้าน
แล้วก็สารภาพเบื้องต้นนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุ
ใช้มีดพระเนี่ยฟันคอลูกเลี้ยงจนตายให้การแบบนี้ค่ะ
ว่าก่อนเกิดเหตุลูกเลี้ยงเข้ามาหาเรื่อง
มาหาเรื่องมาอารวาสในบ้าน เพราะว่าลูกเลี้ยงเนี่ยเมามาครับ
ทีนี้ พอมาถึงทะเลาะกับแม่แม่ของผู้ตายเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือนางสายชนชนศรีอายุห้าสิบปี
ทีนี้พอทะเลาะกันเสียงดังลั่นบ้านเนี่ยปกติเนี่ยนะ
พ่อเลี้ยงเล่านะคะว่าลูกเลี้ยงเนี่ยจะหาเรื่องทะเลาะกับแม่ทุกวันอยู่แล้ว
แต่ว่ารอบนี้หนักเพราะว่าลูกเลี้ยงจะทำร้ายแม่ตัวเอง
ตัวพ่อเลี้ยงก็พยายามเข้าห้ามปรามค่ะลูกเลี้ยงไม่ฟังไง
ทีนี้พ่อเลี้ยงก็โมโหมากคว้ามีดพระออกมาฟันเข้าที่ลำคอด้านหลังไป หนึ่งครั้งครับ
นี่แหละคือสิ่งที่ตัวพ่อเลี้ยงบอกว่าทนไม่ไหวแล้วนะกับพฤติกรรมของลูกเลี้ยงนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้พอฟันไปที่ด้านหลังนายเสกสรรล้มฟุบสิ้นใจจมกองเลือด
ตำรวจก็คุมตัวพ่อเลี้ยงไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ